โอ้โห แม่ชิมช็อปใช้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ดิฉันลงทะเบียนมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยังต้องลงทะเบียนกันต่อไปคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศยามเช้าต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะ
มาสัปดาห์ใหม่ต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนด้วยเหมือนกัน
จากสัปดาห์ก่อนนู่นฝนตกแล้วก็ฝนลดลงอากาศเย็น
ต้นสัปดาห์วันนี้โดยเฉพาะชาวกรุงเตรียมรับมือกับฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐาน
ตอนนี้ Bangkok Thailand ค่ะติดอันดับสี่ของโลกแล้วนะคะจากการตรวจสอบข้อมูลจากเว็บไซต์ Air Visual
อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามไมโครกรัมนะคะคุณผู้ชมต่อลูกบาทเมตร
ซึ่งถือว่าอันตรายต่อสุขภาพเป็นอย่างมากทีเดียว
ถ้าหากว่าเราจะเจาะลึกลงไปดูในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเตือนกันหน่อยแล้วกัน
กรุงโอ้โหคุณผู้ชมหลายพื้นที่แทบจะทุกเขตเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานอยู่ในปริมาณที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
จนไปถึงมีผลกระทบอย่างมาก
อย่างพื้นที่ที่ขึ้นสีม่วงสองศูนย์สองเนี่ยนะคะอยู่ฝั่งธนบุรีอยู่แถวแถววังบูรพา
รวมไปถึงแถวเสาชิงช้าเนี่ยค่ะอันตรายอย่างมากเป็นพื้นที่ปิดพื้นที่เล็กนะคะ
ส่วนภาพรวมทั้งประเทศจะเห็นว่าภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยขึ้นพื้นที่สีส้มสีแดงเลย
ส่วนภาคตะวันออกภาคอีสานไล่ไปถึงภาคเหนือฝั่งแถบตะวันออกเนี่ยนะคะ
ก็จะมีความร้อนรวมไปถึงฝุ่นละอองประปราย
เนี่ยค่ะเอาให้ดูกันชัดเลยเตือนคนกรุงให้เฝ้าระวัง
เนื่องจากว่าความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่ก่อนหน้านี้แผ่ลงมาปกคลุมเนี่ยนะคะ
มันเคลื่อนไปแล้วมันถอยลงมาอ่อนกำลังลงทำให้อากาศมันนิ่งนะคะ
เลยทำให้ฝุ่นเนี่ยยังคงปกคลุมในพื้นที่ส่งผลเรื่องของฝนด้วยวันนี้ตอนบนของประเทศฝนน้อยลงนะคะ
ภาคเหนือร้อยละยี่สิบภาคอีสานร้อยละสิบของพื้นที่แต่ว่าอีสานล่างอย่างสุรินทร์ศรีสะเกษก็ยังคงมีฝนอยู่บ้าง
ทำให้พื้นที่อื่นนะคะก็มีฝนลดลงด้วยเหมือนกันอย่างภาคกลางก็ฝนลดลง
แต่ว่าแถบตอนล่างของประเทศนะคะไล่ตั้งแต่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยรวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันยังมีฝนฟ้าคะนองตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
เฝ้าระวังกันหน่อยแถบตอนล่างของประเทศโดยเฉพาะบ่ายโมงสี่โมงเย็นมีฝนตกลงมาแต่ช่วงเช้านี้เบาๆไม่ค่อยมีฝนเลยคุณผู้ชม
เฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศที่มันยังคงนิ่งๆแบบนี้แล้วกันนะคะก็ต้องเตือนกันแบบนี้เพราะว่าสภาพอากาศแปรปรวนก็เนื่องมาจากเรื่องของลมเรื่องของปัจจัยต่างๆที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะกังวลก็คือพายุมิแท็กนะคะที่เกาะตัวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแต่ว่าถ้าใครไปไต้หวันก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยดิฉันไม่อยากจะรอไปมากกว่านี้แล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องของสภาพอากาศมารายงานกันต่อช่วงเย็นนะคะช่วงนี้ดิฉันขอไปลงทะเบียนต่อกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ไม่ได้ช็อปกันนะคะสวัสดีค่ะ